มีเรื่องใหญ่อีกเรื่องที่หลายคนต้องมาภาวะกันอีกแล้ว
เพราะเขาบอกว่าไปพบผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในจังหวัดเลยติดโควิด สิบเก้า
อ้าวแล้วสลากกินแบ่งรัฐบาลมันก็ไปทั่วประเทศเหมือนกัน
นี่ไงคือก่อนหน้านี้ตลาดตลาดอาหารทะเลตลาดแพ้กุ้งนี่ก็กระจายเยอะเหมือนกัน
คราวนี้สลากินแบ่งใครต่อใครแล้วที่เลยอะใหญ่มากนะ
ตอนนี้นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตรียมเรียกประชุมพิจารณาเลยว่า

จะไปต่อหรือว่าพอที่งวดนี้ก่อน

นายธนวัฒน์พลวิชัยโคศกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ว่าไปเจอคนติดโควิดสิบเก้าที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เป็นผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อย
น่าจะติดเชื้อระหว่างการนำสลากไปขายที่สมุทรสาคร
แล้วก็เดินทางกลับบ้านในจังหวัดเลยค่ะ
เขาบอกว่ากรณีนี้ยังไม่น่ากังวล

จากการติดตามแล้วเนี่ยไม่ได้ติดมาจากตลาดขายส่งสลาก

อุ่นใจได้เปราะแรกคือเขาไม่ได้ติดจากที่นั่น
แต่เป็นการติดจากการไปรับสลากแล้วเดินทางไปขายจนติดเชื้อในที่อื่น
ไม่ได้ติดจากผู้ค้าด้วยกันเอง
เพราะฉะนั้นกองสลากก็ยังไม่มีความจำเป็นต้องมีมาตรการอะไรออกมา
แต่ว่าถ้าพบว่ามีกรณีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ที่มีต้นต่อหรือแหล่งกระจายเชื้อมาจากตลาดค้าส่งสลาก
วังสะพุงหรือพื้นที่อื่น
สำนักงานสลากจะเรียกประชุมคณะกรรมการสลากเร่งด่วนทันที
เพื่อให้ยุติการจำหน่ายและงดการออกรางวัลทันที
กว่าสถานการณ์จะควบคุมได้
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังโอเคอยู่

ยังไม่มีการงดออกสลากนะคะ

ว่าผู้ที่ติดเชื้อกับผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ย

จะไม่สามารถรับสลากในงวดถัดไป

เพราะตามหลักการมันต้องกักตัวสิบสี่วัน

ระงับการส่งต่อสลากให้ผู้ค้ารายนั้น

เพื่อไม่ให้ผู้ค้านำสลากไปเดินจำหน่ายทำให้สำนักงานสลากเป็นเหตุเอ่อทำให้
การเกิดเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นวงกว้างอะนะคะ นอกจากนี้ก็มีคำ
ชับให้ผู้ค้าที่รับสลากไปจำหน่ายต้องใส่หน้ากากตลอดเวลานะคะ แล้วก็บังคับด้วยว่า
ใครไม่สวมหน้ากากอนามัยใครไม่เว้นระยะห่างทางสังคม
ห้ามขายสลากให้เขาเด็ดขาดว่างี้เลย
แต่ถ้าสมมุติว่ายกเลิกก็ทำยังไงล่ะบางคนซื้อไปแล้ว

ก็อาจจะต้องมีมาตรการออกมาแหละเขาต้องมีการประชุมกันก่อน
แต่เบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่ได้ยุติการจำหน่าย
แล้วก็ยังไม่ได้งดออกสลากแต่เขาก็จะจับตาดูอย่างใกล้ชิด
ไล่ดูต้นต่อไปเรื่อยถ้าตรงไหนที่มีความเสี่ยง
เขาก็จะใช้มาตรการนี้ทันที